ยังไม่เจอเหมือนเดิมอืมวันนี้วันที่เก้านะครับ
ที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์นะครับพื้นที่รอยต่อหลายจังหวัดนะฮะ
ตรังพัทธลุงสตูลกินไปถึงสงขลาด้วย อุปสรรคสำคัญในช่วงเวลานี้ฮะ โอ้แล้วนี่
คือช่วงปลายปีเนี่ยภาคใต้จะฝนตกเยอะ คือถ้าคนอื่นเขาเป็นหน้าหนาวภาคใต้จะเป็นหน้าฝน
ค่ะนี่เราจำลองสภาพให้คุณผู้ชมดูคืออาการอย่างนี้เลยอะ
ถูกต้องครับปกติแล้วเนี่ยมีชุดที่ลาดตะเวนขึ้นไปตามล่าหาตัวเสียแป้งใช่ไหม

แล้วพอจะส่งเสบียงอะไรกันเนี่ยฮอเขาจะขึ้นไป

แล้วก็นัดเจอกันถึงจุดก็หย่อนสบงเสบียงอะไรลงมา

หรือจะสับเปลี่ยนกำลังถ้าเกิดพอจะสับเปลี่ยนกำลังแล้วก็ขึ้นฮงขึ้นฮอกันได้
แต่วันนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือสภาพพื้นที่จริงในวันนี้นะครับ
โอ้โหฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับเรียกได้ว่าฝนตก
หนักมากที่สุดในรอบหลายวันที่ผ่านมานะฮะวันนี้เข้าสู่วันที่เก้า
เมฆทั้งหมอกทั้งฝนนี่ทัศนวิสัยถือว่าย่ำแย่เลยนะคะ
แต่อีกมุมหนึ่งเราได้เห็นความสวยงามของเทือกเขาบรรทัศน์นะ
ค่ะ อ่าถ้าไม่มีข่าวนี้ก็ยากที่จะได้เห็นเหมือนกันนะ

ครับ ดูคลิปที่เฮลิคอปเตอร์
นะฮะบินขึ้นไปส่งเสบียงกันหน่อยนะ
ขยับไปทางเก้านาฬิกานิดนึงครับขยับไปทางเก้านาฬิกานิดนึงครับ ได้ครับได้

ครับเบรกได้ครับเบรกได้ ครับได้ครับจบไปเลยครับจบไปเลยได้ครับได้ได้

นี่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านล่างนะฮะก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ ค่ะ
ก็คงจะพูดกับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่บนฮอด้านบนด้วย วอด้วยสัญญาณวิทยุอะไรพวกนี้นะฮะ
ตอนมาหย่อนเสบียงให้นะครับแต่จะเห็นได้ว่าโอ้โหฟ้าฝนนะครับ
เทือกเขาบรรทัศน์ในพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ฝั่งจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ภาพอากาศนี่โหดจัดเหลือเกินช่วงนี้ฝนตกลมแรงพายุเข้าต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตามรายงานบอกว่าเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถขึ้นบินไปส่งเสบียงได้แล้วนะฮะ
เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะครับ
เทือกเขาบรรทัศน์ยังมีกระแสน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษของตำรวจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ที่มาช่วยภารกิจในการไล่ล่าตามตัวเสียแป้งนาโนตเนี่ยฮะ
มีประสบการณ์ความชำนาญในการไล่ล่าคนร้ายบนภูเขา
ยังต้องถอนกำลังเดินเท้าลงมาข้างล่างนะฮะ
เนื่องจากฮอขึ้นไปส่งเสบียงไม่ได้แล้วอยู่ข้างบนเนี่ย
เดี๋ยวจะเจอน้ำป่านะครับต้องถอนกำลังลงมาก่อน
ส่วนชุดไล่ล่าของตำรวจภูทรพัทธลุงนะครับ
ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นชุดที่โอ้โหไล่ล่าคู่รักคู่แค้นเสียแป้งมาตลอดนะฮะ ค่ะ
เสียแป้งนาโนตวัยสามสิบเจ็ดปีนักโทษชายที่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
นี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับต้องทนกับสภาพอากาศหนาวเย็นฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก
แล้วต้องมาอยู่ที่ แถวริมทานน้ำตกนะฮะมาค้างแรมอยู่ใต้ขนำของชาวบ้าน
ตำรวจชุดไล่ล่าเสียแป้งนาโนตเนี่ย ประเมินความเป็นไปได้เกี่ยวกับเรื่องของเสียแป้ง
ที่หลบหนีอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ณขณะนี้นะ คือถ้าหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสองตุลาคม บนเทือกเขาบรรทัศน์ที่หนีขึ้นมาแล้วไปเจอร่องรอยล่าสุด
แล้วมียานยิงประทะกันเนี่ยวันนี้วันที่เก้านะฮะที่อยู่บนเขานะฮะแต่เจ้าหน้าที่ประเมินว่า มีอยู่สามอย่างฮะ
เสียแป้งที่หาไม่เจอนะในวันนี้นะเงายังไม่เห็นเนี่ยหลบหนีไปแล้ว
หลังจากเหตุประทะในวันแรกที่เจอบนเทือกเขาบรรทัศน์
เนื่องจากในตอนนั้นเนี่ย ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ไปปิดเส้นทางข้างล่างของเทือกเขาบรรทัศน์
ทั้งทางน้ำตกทางป่า ทางลำธารนะฮะที่นอกจากทางพื้นที่ฝั่งปะเหลียนจังหวัดตรังบ้านตระที่เจอเสียแป้งเนี่ย
เขาบรรทัศน์ยังออกลงไปทางจังหวัดพัทธลุงไปทางสตูนหรือไปทางสงขลาก็ได้
ตอนนั้นยังไม่มีการตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดตามพื้นที่ด้านล่างแล้วก็ทานน้ำตกต่างนะฮะ
สองเสียแป้งก็อาจจะยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์เหมือนเดิมนั่นแหละ
แต่วันที่เก้าแล้วเจ้าหน้าที่เชื่อว่าต้องมีพรานป่าหรือว่าชาวบ้านเนี่ยคอยช่วยเหลืออยู่
เพราะว่าชาวบ้านบนบ้านตระหรือว่าบนพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์เขาเชี่ยวชาญชำนาญเส้นทางบนเทือกเขาบรรทัศน์เป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ถึงหลบอยู่ได้นะขณะนี้ หรือไม่ถ้าไม่ใช่หนีลงไปแล้ว หรือไม่ก็มีคนช่วยเหลืออยู่บนเขาแล้วยังซ่อนตัวอยู่เนี่ยนะฮะ
สามก็คือเสียแป้งอาจจะตายแล้วก็ได้
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่ประเมินกันในวันแรกที่มีการปะทะแล้วเห็นว่าเสียแป้ง ถอยร่นหนีเข้าป่าไปคนเดียวเนี่ยนะฮะ
ไม่มีอุปกรณ์ดำรงชีพในป่าอย่างเช่นเสื้อผ้ารองเท้ามีดไฟแชคไม่มีใครช่วย
นำทางช่วยเหลือเนี่ยเชื่อว่าเต็มที่อย่างเก่งได้ไม่เกินเจ็ดวัน
แต่นี่มันเก้าวันแล้ว ใช่ค่ะมันเกินไปแล้วอะ
แต่ถ้ารวมเลยตั้งแต่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ยยี่สิบห้าวัน
ใช่ค่ะแต่ด้วยสภาพอากาศแบบนี้พี่อุ๋ยทั้งฝนที่ตกฟ้าร้องไหนจะน้ำป่าไหลหลาก
เจ้าหน้าที่ต้องปรับแผนอย่างเดียวเท่านั้นคือไม่สามารถใช้แผนเดิมได้นะคะวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเนี่ยปรับแผนกันใหม่หมดเลย
แล้วก็ต้องเปลี่ยนมาสัญจรทางเรือแล้วก็เดินเท้าต่อไปที่เทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
เขาบอกบรรยากาศวันนี้ทั้งวันที่อ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างเนี่ยสภาพอากาศเรียกได้ว่าปิดเลย
เมฆเยอะมากนะคะทัศนวิสัยการมองเห็นไม่ดีเลยที่พี่อุ๋ยบอกว่าฮอขึ้นไม่ได้อะก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ
ขึ้นไปนี่คืออันตรายมาก ยิ่งสภาพพื้นที่ที่เป็นป่าเป็นต้นไม้สูงแล้วด้วยเนี่ยโอกาสที่ฮอจะตกมันมีโอกาสสูง ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาประเมินแล้วว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยเขาก็จะไม่ให้คอฮอขึ้นเด็ดขาด
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องมีการมาประชุมวางแผนกันใหม่ที่ฐานปฏิบัติการตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นการสัญจรทางเรือที่อ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็จะเดินเท้าขึ้นไปสลับสับเปลี่ยนกำลังบนเทือกเขาบรรทัดค่ะ

วันนี้ฝนตกหนักกว่าเดิมก็จริง

เกือบทุกคนเนี่ยชินแล้ว

แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในพื้นที่ตลอดเวลา
เพราะก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอเสียแป้งหรือว่าเสียแป้งจะลงจากเขามาตอนไหน ฝนบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าก็ จุดที่เราเฝ้าอยู่ก็ก็ โอเคครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ เจอภาวะฝนบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าก็ก็เราชินแล้วนะชุดเราทำงาน
กันชินแล้วกำลังเราพอไม่แน่ใจว่า แป้งมันจะลงมาหรือเปล่าเพราะว่าเราต้องกลางคืนเฉพาะกลางคืน ก็ผัดกันเข้าเวรยามตลอดเวลานะครับ แต่ก็มีสุนัขมีอะไรอยู่

จากที่ปกติจะนำเอาเสบียง

ใครที่เดินเท้าเข้าไม่ถึงอะไรแบบนี้

อุปสรรคและเสี่ยงอันตรายมากเสบียงก็เลยไม่ได้ส่งค่ะ
ซึ่งถ้าเสบียงหมดเนี่ยคราวนี้แหละตำรวจที่อยู่ข้างในต้องหากินกันเองนะคะ
จนกว่าเวลาฟ้าจะเปิด แต่ก็คงไม่น่าจะกินไก่ดิบเหมือนแซคเนาะ
น่าจะยังมีอะไรในป่าให้หากินบ้างหรือว่าคือเขาก็มียุทธวิธีนั่นแหละ
ในการที่จะเหมือนกับประทังชีวิตตัวเองในป่า
สักวันสองวันว่าคาดว่าอากาศน่าจะดีขึ้น
ทีนี้ไปดูข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อยนะคะ
ภาคใต้เนี่ยฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะคะที่ประจวบชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาส
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะที่พังงากระบี่แล้วก็ตรัง
ทะเลนี่คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเลย
ปากพยูนจังหวัดพัทธลุงค่ะที่นี่มีปริมาณน้ำฝนสะสมมากที่สุดนะคะ